ฉันจะพาไปกินพิซซ่าที่เขาใหญ่

อะไรนิดทำอะไรหน่อยก็โดนดราม่า
โดนว่าโดนแซะตลอดเลยสำหรับคู่นี้
ล่าสุดก็เละแน่นอน
โดนถล่มยับคาไอจีนะสำหรับสงกรานเตชะนรงค์
คือพักหลังเนี่ยเขาดูแบบเปิดเผยมากขึ้น
ล่าสุดมีการโพสต์แซวฝีมือการทำพิซซ่าของแมท
แล้ววันก่อนเนี่ยก็โพสต์เชียร์ละครเรื่องล่าสุดที่แมทเล่นนางเอกเนาะ
หรอกพี่แจ๊คสองสามพันคอมเมนต์เท่านั้นเอง
ไม่ปลื้มไม่เห็นด้วยบอกเลยว่ามันไม่อิน
แล้วก็ไม่ดูละครเรื่องนี้ค่ะจะเปลี่ยนช่อง
เออเขาว่าอย่างนั้นนะคะ บางคนบอกว่าจะดูแต่ณเดชน์คนเดียว
ดูยังไงล่ะปิดนางเอกไว้เหรอเขาก็มาสองคนไหมล่ะ
เขาบอกเดี๋ยวถ้าเจอละครเรื่องนี้จะเปลี่ยนช่องทันทีมันเปลืองค่าไฟ
ส่วนทางกับที่สงกรานเขาโพสต์เชียร์แมทแบบอุ้ยหนังคนละม้วนเลยนะจ๊ะ
จะไม่แคร์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ชาวเน็ตว่าเลยเหรออะยังไงดี
ค่ะแต่ดิฉันว่ายังไงละครออนมานะคะคนก็รอดูแหละ
เข้าใจไหมปากก็ด่าแต่ตาก็ดู